สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะคะคนที่จะได้รับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ย
มีทั้งหมด ห้าร้อย คน เป็นแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน
ทีนี้เรามีการเปิดรับสมัครกันไปแล้วใช่ไหมคะ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ดูกันหน่อยดีไหมคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นสอสอ
ที่จะให้เราประชาชนเลือกเนี่ยต้องมีคุณสมบัติแบบไหน

ติดตามพร้อมกันเลยกับรายงานคู่มือเลือกตั้งไทยรัฐทีวีค่ะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสจะต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดอยู่หลายประการเช่นต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด
มีอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง
และเป็นสมาชิกพักการเมืองเดียวติดต่อกัน
ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง
และถ้าจะลงสมัครเป็นสอสอแบบแบ่งเขต
ต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนด
เช่นจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน

เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า ห้า ปี
หรือเป็นบุคคลซึ่งเกิดในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้ง
แต่หากติดยาเสพติดให้โทษเป็นบุคคลล้มละลาย
หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต

กิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล
หรือมีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนด
ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเป็นสสได้

ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
ไม่ใช่ว่าใครจะลงสมัครก็ได้
แต่จะต้องเป็นผู้ที่พักการเมืองที่ตนเป็นสมาชิกส่งสมัคร
และได้รับการสัญหาตามวิธีการที่กฎหมายกำหนด
โดยในการลงสมัครสอสอจะต้องยื่นเอกสารที่กฎหมายกำหนด
และเสียค่าธรรมเนียมการสมัครคนละ หนึ่งหมื่น บาท